เรื่องนี้สวดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมนะคะก็แสดงจุดยืนว่ายังไงก็จะสนับสนุนผู้ได้รับการเสนอชื่อจากเสียงที่มากกว่ากึ่งหนึ่งของสภาตามระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาที่มาจากประชาชน
แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมีใครเสนอชื่อแข่งกันขึ้นมากี่คนกี่พักโดยเสียงข้างมาก
ซึ่งมีแนวคิดเสนอต่อประธานรัฐสภาให้สสทั้งหมดเนี่ยขานชื่อลงคะแนนก่อน
จะได้รู้ว่าเลือกใครจำนวนเท่าไหร่ประกอบการตัดสินใจของสว.
ถ้าจะไม่ผิดอันนี้ก็ตรงกับที่นักวิชาการเขาเคยเสนอไปจำได้ใช่ไหมคะ
ที่บอกว่าให้โหวตแยกไปเลยสสโหวตให้จบก่อนแล้วสวค่อยโหวตอีกทีนึง
แบบนั้นอ่าอันนี้สสวสวดิเรกฤทธิ์ก็บอกแบบนี้เหมือนกัน
หรือถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นนายพิธาที่ชัดเจนว่าเสียงข้างมากจะสนับสนุน
เรื่องข้อร้องเรียนไม่รู้ว่ากรกตหรือสารรัฐธรรมนูลจะมีคำสั่งยังไง
ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวไหมถ้ายังไม่ถูกตัดสินก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา
แล้วมองว่าการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันไม่ผ่านสภาง่ายอยู่แล้ว
ผมเองมีความชัดเจนอยู่แล้วนะเพราะว่า อย่างอย่างหนึ่งก็คือ เสียงข้างมากถ้าเขาได้เสียงข้างมากกับ
ถูกแก้ไขโดยปริยาย
เพราะว่า เรื่องนี้เนี่ย แปดพรรคร่วมก็ไม่ยอม

มาตราหนึ่งหนึ่งสองเรื่องนโยบายต่างประเทศ
หรือการนำการเมืองไปเกี่ยวข้องในโรงเรียนเนี่ย
ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าสิบสามกรกฎานี้
นายพิธาและพักเก้าไกลจะแสดงจุดยืนต่อปัญหาเหล่านี้อย่างไร
เพราะมันสำคัญต่อการตัดสินใจของสวมาก
ย้ำกันอีกครั้งสวสองร้อยห้าสิบคนมาจากไหนเป็นใครบ้าง

เป็นสวพลเรือนหนึ่งร้อยเจ็ดคนสวสายทหารแปดสิบเก้าคน
ข้าราชการสี่สิบคนสายตำรวจสิบสี่คน
และในจำนวน สองร้อยห้าสิบ คนนี้มีสวโดยตำแหน่ง หก คนนะคะ
ก็คือห้าเหล่าทัพหกเหล่าทัพ
คือมาตามสายต่างหรือว่าเลือกกันเองอะไรต่างด้วยเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการในส่วนของคอสชเคาะอีกทีหนึ่ง